คือเรื่องของการลักลอบขนส่งแรงงานต่างด้าวเนี่ย

ให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันเลยเขาแอบแบบนี้

อันนี้มัน ถัง นี่มันเป็น ตำรวจ ดูออก เออ

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูตำรวจเขาจะค่อยให้แงะออกมา

คุณผู้ชมเรามานับไปพร้อมกันเลยอะ

เห็นไหมลอกออกมาเห็นข้างล่างไหม

ออกมาเลยออกมาเลยก็ได้

มีวิธีครับ อันนี้คนแรกออกมาแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมนับไปตามตามกันว่า

อะสามแล้วสี่ห้า

ร้อนสิคุณหายใจก็ลำบาก

มันคือการเอาดิ้นลนเอาตัวรอด
ในการที่จะไปหางานทำในที่มันดีกว่าที่เขาอยู่

เหมือนหลายข่าวที่ออกมาทั้งที่ที่เมืองไทยก็มี
อังกฤษก็มีจำได้ไหมล่าสุดที่เจอเป็นรถคอนเทนเนอร์เลยอะ

ผู้ชายสามคนผู้หญิงสามคนรวมเป็นหกคน
อายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี
ทะเบียนหนึ่งทพบใบไม้หกหก
มีนายวิทยาวัฒน์มาลัยเป็นคนขับรถ

แล้วก็ตำรวจด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก
เขาร่วมกันสกัดจับเอาไว้ได้

ห่างจากชายแดนไทยพม่ากว่า สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ
ถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่เขาถึงรู้
คือเราดูผ่านก็เหมือนรถบรรทุกน้ำทั่วไป

เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าที่ท้ายรถมันมีพิรุษ
ถังพลาสติกที่มันทุกมามันไม่มีน้ำไง
บรรทุกถังน้ำอะแต่ทำไมไม่มีน้ำอะ
แต่มันดูมีน้ำหนัก ครับ แล้วก็เลยลองเคาะเคาะตรวจไปตรวจมาอ้าว
ไอ้ใต้ถังนี่มันมีช่องลับนี่นะ
ใช้แม่แรงขนาดใหญ่หลายตัวดัดแปลงเข้าไปเสริมด้วยเหล็ก
ให้ถังน้ำมันลอยสูงเกือบสามสิบเซนติเมตร
แล้วก็เอาแผ่นไม้กับผ้าสีดำมาปิดเอาไว้
นายวิทยาวัฒน์ก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีบอกว่าครั้งนี้
เป็นครั้งที่สองแล้วครับที่ผมขนส่งแรงงานต่างด้าว

นัดส่งแรงงานโดยใช้มอเตอร์ไซค์ตามจุดนัดหมายก่อน
จากนั้นก็ขึ้นมาที่รถกระบะทีละคนสองคนสามคนสี่คนจนครบหกคน
แล้วก็ให้แรงงานพร้อมกับสัมภาระเนี่ยมุดลอดตัวเข้าไปเหมือนตอนที่มุดออกมา
แล้วก็เอาตัวหัวขึ้นไปซ่อนในถังน้ำขาก็วางไว้ที่พื้น
ใช้เส้นทางเลี่ยงด่านตรวจร่วมเพื่อความมั่นคงบ้านห้วยหินฝน
แต่ไปใช้เส้นทางหลังเรือนจำชั่วคราวเพื่อหนีการจับกลุ่ม
ซึ่งแรงงานทั้งหมดจะถูกส่งไปทำงานที่กรุงเทพ
โดยได้ค่าขนส่งเนี่ยนายวิทยาวัฒน์เนี่ยได้ แปดพัน บาท
อย่างที่บอกว่าดูภายนอกมันดูไม่ออกจริงอะค่ะว่า
มันมันดูเป็นมันดูเป็นถังน้ำธรรมดามากอะแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเห็นมาเยอะ
เขารู้ว่าแต่ละอย่างมันดูมีพิรุษตรงไหนอย่างไรก็ไม่สามารถหลุดรอดไปได้หรอกค่ะ